หลายคนอาจจะมีความสุขแต่ยังมีคนอีกกลุ่มนึงที่หวัดภาวะอยู่ตลอดเนืองเลยนะคะ
ยาลาค่ะมีการลอบวางระเบิดที่เสาไฟฟ้าแล้วก็เสาสัญญาณโทรศัพท์หลายจุดเลยนะคะ
เมื่อคืนนี้ค่ะทำเอาชาวโบ้งชาวบ้านเนี่ยขวัญภาวะกันไปเป็นแถบแถบเลยนี่ค่ะ
กล้องวงจรปิดก็จับภาพได้นะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นสามทุ่มคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่สามสิบเอ็ดธันวาคมเลย
ทุกคนกำลังสนุกสนานกับกิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่วงเวียนหอนาฬิกาเขตเทศบาลนครยะลาอยู่
อยู่ดังบึ้มขึ้นมาเลยค่ะ
คนร้ายไปลอบวางระเบิดเสาไฟฟ้าแล้วก็เสาสัญญาณโทรศัพท์หลายจุดเลยในพื้นที่สองอำเภอจังหวัดยะลา
ระบบไฟฟ้าก็ขัดข้องเป็นช่วงๆเลยนะคะต้องรีบมาแก้ไขกันเพื่อรักษาความปลอดภัย
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดยาลาเนี่ยสั่งการให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบด่วนเลย
ก็ปรากฏว่ามีเสาไฟฟ้าที่หัวสะพานท่าสาบในพื้นที่ตำบลสเตงอำเภอเมือง ถูกคนร้ายลอบวางระเบิดค่ะ
เสาไฟฟ้าได้รับความเสียหายนะคะก็ต้องมีการกั้นพื้นที่เอาไว้ก่อน
ห้ามใครสัญจรผ่านเส้นทางเพราะกลัวว่าคนร้ายเนี่ยอาจจะวางระเบิดซ้ำได้
ส่วนในพื้นที่อำเภอบรรนังสตานะคะก็มีเหตุระเบิดเหมือนกัน
คนร้ายรอบวางระเบิดเสาไฟฟ้าสามจุดทางเข้าเขื่อนบางลาง
เขตรอยต่อระหว่างตำบลบรรนังสตาค่ะ

เพราะว่าคนร้ายก่อเหตุในพื้นที่รอบนอกการจัดงานเขาดาวน์
ครับ เรื่องนี้ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยะลาสั่งการโดยด่วน
ให้เจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้และทำลายวัตถุระเบิด

แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบทันที

แรงระเบิดเนี่ยทำให้เสาไฟฟ้าแรงสูงขนาดใหญ่หักโค้นหนึ่งต้น
เสาไฟฟ้าขนาดเล็กล้มอีกหนึ่งต้นพาดขวางถนน
เจ้าหน้าที่ก็ต้องตรวจสอบอย่างระมัดระวัง
เพราะว่ามันก็เคยมีหลายเหตุการณ์ที่ระเบิดครั้งแรกเนี่ยเป็นระเบิด
ล่อให้เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่มาตรวจสอบแล้วกดระเบิดจริงตอนเจ้าหน้าที่อยู่ในพื้นที่
ก็ต้องมีการตรวจสอบกันอย่าง ระมัดระวังใช่ค่ะ เป็นยุทธวิธีของคนร้ายเลยแหละอันนี้
ซึ่งตอนตรวจสอบเจ้าหน้าที่บอกว่ามีวัตถุต้องสงสัยอีกหนึ่งลูกด้วย
ก็เลยใช้ปืนแรงดันน้ำความดันสูงยิงทำลายไป
ตอนนี้ก็เลยต้องปิดการจราจรขาเข้าตัวเมืองยาลา

ซึ่งล่าสุดค่ะนายพิรมนินทยาผู้ว่าราชการจังหวัดยาลา
และพลตำรวจตรีธินกรรังมาตรผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยะลา
แล้วก็ทหารลงพื้นที่ตรวจสอบด้วยตัวเองแล้วนะคะ
ไปเจอก็คือคนร้ายเนี่ยใช้ระเบิดแสวงเครื่องสามลูก
ผูกติดไว้ที่โคนเสาไฟฟ้าบรรจุอยู่ในถังดับเพลิงอะค่ะ
น้ำหนักเนี่ยสิบห้าถึงสามสิบกิโลกรัมเลยนะคะ

ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดยาลาบอกว่า
คนร้ายเนี่ยลอบวางระเบิดในพื้นที่ตำบลลำใหม่
แล้วก็บรรนังสาเรในอำเภอเมืองยาลา

ซึ่งสามพื้นที่นี้ยืนยันแล้วว่าไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะ

เสาไฟฟ้าหักโค้นกับไฟฟ้าดับค่ะ

ร่วมรุ่นใหม่ที่ต้องการจะแสดงศักยภาพค่ะ
ช่วงเขาดาวน์ปีใหม่ออกมาประกาศศักดากัน

ก็คือไม่มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะครับ
ความเสียหายก็คือเสาไฟฟ้านะครับกับระบบไฟ
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ถือว่าเป็นการสร้างสถานการณ์ของกลุ่มผู้ที่ก่อความไม่สงบนะครับ
แล้วก็ เหตุผลที่ทำก็เชื่อว่าน่าจะแสดงศักยภาพว่ายังสามารถดำเนินการได้อยู่
ส่วนเรื่องของงานที่เรากับทางเทศบาลนะครับกับทางท่านผู้ว่าที่ได้จัดกันเมื่อคืนนะครับ
ตอนนี้ก็มีการลงพื้นที่ไล่ตรวจสอบเส้นทางคนร้ายเพื่อหาตัวคนร้าย
แล้วก็มีการรวบรวมตรวจพิสูจน์หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เพื่อเชื่อมโยงการก่อเหตุในครั้งนี้ด้วย